เมื่อคืนที่ผ่านมาเหมือนกันค่ะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง
ซึ่งใครที่ไปพัทยาเนี่ยเชื่อว่าคุณสองคนเองก็เคยไป
ตลาดน้ำสี่ภาคไฟไหม้ลุกโชนแล้วภาพของความเสียหายน่ากลัวรุนแรงมาก
เพราะตลาดน้ำสี่ภาคจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยไม้เป็นหลัก
หลังคามุงจากบ้างนะคะเพื่อเป็นการแสดงอนุรักษ์ความเป็นไทยแบบนั้น
กลายเป็นว่าพอเป็นไม้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยกระโดดน้ำหนีตายกันด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะภาพของโอ้โหเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้น
ที่สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของพัทยานะคะ
จังหวัดชนบุรีเป็นภาพที่หลายคนตื่นตกใจเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าตรงนี้นักท่องเที่ยวก็จะเป็นจุดแวะพักรถต่าง

ไฟไหม้เนี่ยถือว่าเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่ในรอบปีของเมืองพัทยาเลย
จุดนี้คือตลาดน้ำสี่ภาคแหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง
ต้นเพลิงเกิดขึ้นบริเวณกลางตลาดเลยค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจริงแล้วที่ตลาดน้ำสี่ภาค
เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่โซน
ที่ถูกไฟไหม้หนักที่สุดเกิดขึ้นบริเวณโซนภาคเหนือ
ตรงบริเวณนั้นจะเป็นร้านค้าเป็นการขายของงานฝีมือคนท้องถิ่น
ร้านขายของกินและร้านนวดแผนโบราณ
เปลวไฟเนี่ยลุกโชนและลุกลามต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว
เพราะอย่างที่บอกค่ะนะคะอาคารสิ่งปลูกสร้างทำจากไม้
และมุงด้วยหลังคามุงจากซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ไฟก็เลยลุกโหมอย่างที่เห็น
ตอนนั้นมีพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ก็ห่วงทรัพย์สินของตัวเอง
บางคนพยายามเข้าไปเก็บของแล้วขนออกมา
แต่หลายคนบอกว่าโอ้โหมันเก็บไม่ได้
สุดท้ายหนีตายด้วยการกระโดดลงน้ำอย่างที่เห็นเนี่ยภาพนี้นะคะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เองต้องมีการประสานรถน้ำดับเพลิงจากในหลายพื้นที่เองค่ะ
เข้าไปกว่า สามสิบ คัน รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอีก สามร้อย นาย
ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงซึ่งใช้เวลานานเกือบสี่ชั่วโมง
สุดท้ายสามารถที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมคะ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีคุณธวัชชัยศรีทอง
ออกมาเปิดเผยณเวลานั้นบอกว่ายังไม่สามารถสรุปต้นเหตุ
ของเพลิงไหม้ในครั้งนี้ได้นะคะ
แต่ได้รับความเสียหายไปทั้งหมดกินพื้นที่ถึงไร่เศษ

แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนค่ะมาจากการสำลักควันค่ะ
ก็คาดว่าความเสียหายเป็นร้อยล้านนะ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
ก็ไปอัปเดตความคืบหน้ามาแล้วก็เข้าไปดูในพื้นที่ค่ะ
ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปบันทึกภาพด้านใน
ซึ่งมีการนำเป็นผ้าใบเป็นแสลนสีดำ
ปิดกั้นไว้ล้อมรอบทั่วบริเวณของตลาดน้ำสี่ภาคตรงบริเวณนี้
แล้วสภาพเนี่ยหลังจากที่เพลิงไหม้ไปแล้ว
พบนะคะว่าโครงสร้างส่วนใหญ่เหลือแต่ซากไฟไหม้ดำเลย
อย่างที่บอกโซนหนักสุดเลยคือโซนภาคเหนือนะคะ

บางคนเนี่ยเดินทางมาดูสภาพความเสียหายของร้านค้าของตัวเอง

อีกอย่างหนึ่งคือยังไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้
จะทำอย่างไรอย่างไรกันต่อไปนะคะ

ขณะที่ทางด้านของผู้บริหารของตลาดน้ำสี่ภาคนะคะ
ที่จะมีการออกแถลงข่าวในบ่ายของวันนี้

สรุปสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไป
บอกว่าความเสียหายเบื้องต้นที่คาดการณ์กันไว้
เป็นร้อยล้านบาทเลยนะคะโอ้โห